เอาไปดูกันดีกว่าเรื่องงานแต่งค่ะ

เมษาที่ผ่านมาที่ฉันเพิ่งรู้นะคะว่าคุณเฟิร์สเอกพงศ์
คุณเฟิร์สที่เคยมีข่าวคุณฝนนั่นแหละฝน

ไม่ค่ะเขาแต่งงานไปกับสาวนอกวงการนะคะคุณหมูค่ะ
การสินีนะคะสุขใสค่ะ
หน้าบ้านเรือนไทยแสนสวยงามของท่านอัครวิทย์สุวรรณภักดีนั่นเองค่ะ

พี่สมลงสมรักไปแสงความดีมากมาย
ซึ่งดิฉันตอนแรกก็ไปส่องในไอจงไอจี
ไม่มีคุณผู้ชมปรากฏว่ามันก็มีภาพในแบบว่าอ่า
ภาพในโซเชียลคนไปร่วมงานเนี่ยแหละค่ะ
ทางรายการของเราก็ขอแสงความดีด้วยละกันนะคะ

การกันตัดถาวรแล้วก็แฟนสาวคุณพลอยอายาดานะคะ
เห็นว่าเคาะเลิกงานแต่งมาแล้วด้วยค่ะคุณผู้ชมนี่
เขามากันเป็นแพ็คคู่เนี่ยคู่เสื้อแดงที่มีปัญหา
จริงคุณกันตะถาวรเขาชอบใส่ชุดสีแดงนะ

ใส่แดงตลอด แล้วบอกเลยเขาบอกว่างานนี้นะคะ
ไม่ธรรมดาแน่นอนจะเรียกว่างานช้างก็ไม่ผิดนะคะ
เพราะว่าพี่กันบอกเลยว่าแขกที่เชิญมาร่วมงานเนี่ย
ทะลุ สองพัน คนแล้วเขาเชิญพี่แจ๊คไหมใน สองพัน
เชิญจ้าเพราะว่าฉันเป็นฝ่ายเครื่องดื่ม

ซองก็เบอร์ไปฉันไม่ใส่เครื่องดื่มเธอน้ำเปล่าเนี่ย

เห็นว่าที่จัดงานพี่แจ๊คแขกสองพันคน
ไม่ต้องคิดถึงโรงแรมเลยว่าจะจัดที่โรงแรม

ผมไม่เชื่อในการแต่งงาน ผมรู้สึกว่าการแต่งงานมีมีไว้ให้มีไว้ให้กับผู้หญิงที่ที่ผมทำเพื่อเพื่อให้เขาเฉยๆถ้าเขา

นั่นเองครับก็เลยอยากให้งานนี้มันเป็นสิ่งที่เขาต้องการ

คือวางไว้ประมาณนิ้วก้อยตอนนี้ออกมาประมาณสองนิ้วมือแล้วอะ
ก็เลยแต่ก็คิดว่าแต่คุยกับคุณพลอยแต่แรก
เพราะว่าไม่อยากให้มันเป็นสิ่งที่มันดูอลังการ
แบบจะต้องมาดูว่าโหงานการงานพลอยมันดูสุดยอดเลย
นู่นนี่ผมอยากให้มันเป็นงานปาร์ตี้งานหนึ่งที่
ที่พอพวกพี่มาแล้วแบบเออเห็นภาพเป็นหน้ากันหน้าพลอยเลยอะ
กติกาในการมางานของผมคือห้ามใส่ชุดราตรี ห้ามใส่สูตร
ขาสั้นได้เสื้อยืดได้ห้ามรองเท้าแตะ
ใช่ห้ามรองเท้าแตกห้ามชุดห้ามชุดหรูเลิศอลังการห้าม
ทุกอย่างมาสบายแล้วก็พวกพี่มาก็คือเต็มที่
ฉันมีแล้วนะคะชุดเด็กแว้นแถวนี้ค่ะ
ฉันว่าคุณกันไม่ต้องไปเช่าพื้นที่สนามกอล์ฟหรอก
ไปหานู่นบ้านเสียตาปัญญาหลังบ้านอย่างกว้าง
ใช่ไหมคะโอ้แต่ไกลนิดนึงรถติดด้วยนะคะ